มีคนไปประกาศขายบ้านของเขาที่สาวพลอยกับลูกอยู่

แต่ว่าการออกมาให้สัมภาษณ์ของแต่ละคนแต่ละฝ่ายเนี่ยมันเหมือนหนังคนละม้วน
แต่เพื่อเป็นการยุติเรื่องราวอีรุงตุงนังทั้งหมด
โอ๊ยออกมาตอบโต้ผ่านสื่อกันเป็นระยะเลยนะคะ
กับเรื่องราวสุดอีรุงตุงนางประกาศขายบ้านผ่านเว็บไซต์หนึ่ง
โดยก่อนหน้านี้ฝ่ายหญิงเคยออกมาให้สัมภาษณ์ผ่านสื่อเชิงตัดเพาะ
ว่าเป็นความต้องการของฝ่ายชายทำให้ตัวเองรู้สึกเหมือนถูกไล่ที่
ล่าสุดฝ่ายปีเตอร์ได้ออกมาเปิดปากยอมรับว่าเตรียมหาเวลาเร็วนี้ไปถอนแจ้งความ
กรณีที่ถูกใส่ร้ายว่าเป็นคนขายบ้านเนื่องจากทราบความจริงว่าเป็นความเข้าใจผิดของ

ซึ่งส่วนตัวแล้วก็ไม่อยากให้เรื่องในครอบครัววุ่นวายไปมากกว่านี้
ก่อนจะทิ้งถ่ายว่าคิดถึงและเป็นห่วงลูกชายทั้งสองคน
และจะพยายามจัดสรรเวลาไปดูแลให้มากที่สุดค่ะ
กับความตั้งใจที่จะไปถอนความอย่างนี้ครับแต่ว่ายังไม่ได้ไป

แน่ก็คือมันก็เป็นเรื่องเข้าใจผิดกันนั่นแหละ
เดี๋ยวรอผมตกลงกันให้เรียบร้อยกันก่อนนะ
ให้มันให้มันมีอะไรที่มันคืบหน้าเป็นชิ้นเป็นอัน

เรื่องที่เหลือนี่ก็ขอเป็นเรื่องของครอบครัวแล้วกันเนาะ
มีการแบบว่าส่งข้อความคุยกันอยู่เรื่อยครับ
เพราะว่ามันไม่ค่อยได้อยู่ผมไม่ได้ค่อยได้อยู่กรุงเทพอะครับเรื่องของเรื่อง
ค่อนข้างเป็นทางการนะครับซึ่งซึ่งดีอยู่แล้วครับ
ไม่ได้ทะเลาะกันทางในข้อความครับ

คิดถึงอยู่แล้วครับใครที่มีลูกนี่ก็ต้องรู้อยู่แล้วว่า

ทุกอย่างมันลงตัวเนี่ยครับมันก็น่าจะง่ายนะครับ
ซึ่งตอนนี้มันก็น่าจะใกล้ รู้เรื่องกันนะครับ